ไหนก็วาเลนไทยนะเดี๋ยวผมพาไปดูภาพบรรยากาศกันหน่อยแล้วกันนะครับ

เพราะว่าอะไรรู้ไหมที่บอกว่าน่ารักเนี่ย
ไม่ได้มีเพียงแค่คนนะที่สามารถแสดงความรักกันได้ อืม

เขาก็แสดงความรักได้เหมือนกัน นี่กอดกันโอ้นี่เจ้าตัว กอดกัน
บีเวอร์ถ้ามาเมืองไทยก็หนูเล็กหนูตะเภา

ส่วนนี้แมวแมวยังรักกันเลย

แมวเนี่ยถ้ามันมาเป็นคู่มันชอบกอดกันเล่น กันคอเคลียร์กัน่ แบบนี้ ใช
ส่วนแพนด้าเอ้ยมีแพนด้ามีแพนด้า
ก็ยังกอดกันรักกันแบบนี้โอ้โหดูสิครับมันน่าเอ็นดูเอ็นดูจริง

งเมียแคทหลายคนอาจจะไม่รู้จักก็รู้จักกันตรงนี้เลยนะ

แล้วต่อไปให้ดูภาพความรักของเจ้าตัวแบบนี้

ยืนกอดกันสบายใจเลยครับกลางหนองน้ำ
คุณคุณเขารักตัวเองนะตัวเองเขาก็รักตัวเองเหมือนกัน
นี่ใช่จีจี้หรือเปล่าคะจีจี้

เอายืนกอดกันแบบนี้
งั้นเรามอบเพลงนี้ให้กับคู่นี้เลยดีกว่าครับ
กอดกันไว้ ก็กอดกันนะดียังไงจะได้รู้ถ้าไม่รู้จะได้เข้าใจ กอดกันนะเราเป็นคนไม่ใช่แค่ไม่ต้องแอบติดติดกันไว้ ก็กอดกันนะจริงยังไงมากอดสักนานนะจะได้อุ่นใจ จะกอดไหมกอด กอด บัตรสีบัตรเถลิง โอ้โฮ เฮ้ยเขาก็แสดงความรักกันแบบนี้
กอดกันรักกันนะเจ้าตัวเงินตัวทอง
เป็นสิ่งสวยงามค่ะอย่างที่บอกแหละค่ะเรามีความรักให้กับกันนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์เราก็มีความรักดีแล้วก็มีความรู้สึกดีที่อยากจะมอบให้
วันนี้เราสามคนก็อยากจะบอกว่ารักคุณผู้ชมนะคะ รักสุดๆไปเลยนะคะ
และแน่นอนความรักแบบนี้ยังมีเติมเต็มให้กับคุณผู้ชมในรายการต่อไปด้วยนะ
แชร์ข่าวสาวสตรองมาเติมความรักความสุขกันแล้วก็มาเมาส์ข่าวกันด้วยค่ะ
ทิ้งท้ายกันตรงนี้นะครับส่วนตัวผมนั้นอาจจะไม่ได้สุดจัดแบบประหลัดบอก
แต่บอกรักตลอดเนี่ยสุดปะล่ะ